วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อเจดจากกรุงเทพมหานครว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวหรือจะมาตามจำนวนกุญแจก็ได้

ภายในโบนัสนะครับก็จะประกอบไปด้วย
เงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
จะได้มากหรือได้น้อยได้แน่
เอาล่ะพร้อมที่จะฟังเฉลยยังครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
หนูเรียนจบอนุบาลแล้วค่ะ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ผลไม้ใดต่อไปนี้มีเมล็ดเยอะที่สุด
ตัวเลือกที่สี่มะละกอค่ะ

มะละกอนะเป็นผลไม้จากสี่ตัวเลือกนะครับ
เป็นผลไม้ที่มีเมล็ดเยอะที่สุดนะคะ

และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง มวยไทยครับ
ส่วนมากแฟนจะออกทุกอย่าง

ค่าใช้จ่ายที่ต้องช่วยมีเยอะเพิ่มขึ้น

ฝ่ายลุก เดินมวยเข้าชกด้วยหมัดขวาตรงไปที่ใบหน้า
มือซ้ายตั้งมั่นพร้อมที่จะชกหมัด
ฝ่ายรับก้าวเท้าขวาทะแยงเฉียงด้านขวา
สืบเท้าเข้าวงในทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเท้าขวา
ใช้แขนซ้ายปัดหมัดให้พ้นใบหน้า
มือขวากระแทกไปที่หัวไหล่ด้านในของฝ่ายลุกทันที
ข้อความข้างต้นหมายถึงแม่ไม้มวยไทยท่าใด
ข้อหนึ่งค่ะ ท่าสลับฟันปลา

ต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะฮะแล้วเราไปลุ้นข้อ

จากข้อความข้างต้นนะฮะ
หมายถึงแม่ไม้มวยไทยในท่าปักษาแหวกรัง
ครับก็คือตัวเลือกที่สองนั่นเอง

จากกรุงเทพมหานครได้รับทุนสะสม

และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
คุณผู้ชมครับผมจะเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป

ลูกหลานนี่กังวลมากว่าเขาจะเรียนได้แค่ไหน

เขาสามารถที่จะก้าวเดินไปในอนาคตยังไง
เรารู้จักวันเกิดแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่
ถ้าเกิดปลูกป่าขึ้นไปเนี่ยเราจะเขาจะทำยังไง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปูในหมอนใบนี้ มีสีอะไร

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ถูกครับ
ปูในหมอนใบนี้นะครับคุณผู้ชมขึ้นเฉลยให้หน้าจอนี่นะครับ
ก็คือสีฟ้าอย่างที่คุณพ่อบอกเอาไว้นะครับ

ครอบครัวพ่อเจดจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้ออยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาฟังกันต่อครับคุณผู้ชมลุ้นกันต่อนะครับ
ผมจะเฉลยเรื่องสุดท้ายจากเรื่อง จัดเรียงสินค้าครับ
ถ้าหนูไม่เป็นโรคลมชักมันก็น่าจะดีกว่านี้อะจ้ะ
ทุกวันนี้ก็ต้องกินยาทุกวัน
ถ้าเรานอนไม่เพียงพอมันก็จะมึนๆเมายาหน่อย
ก็ถ้าไม่กินจะมีอาการเก่งแล้วก็ชักไปอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้ก็ลำบากเรื่องหางาน

อยากเอาเงินให้พ่อแล้วก็เดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดเทอมอีก

เรียงสิ่งของตามใบสั่งให้ถูกต้อง

ห้า เปเปอร์แท่นห้าลูกเร็วๆน้ำมะพร้าวอีกสามนะแม่นะ น้ำมะพร้าวอีกสาม น้องตะทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะว่าก็เกินไปพอสมควรเลยล่ะ
สามนาทีแต่ใช้เวลากันไปทั้งสิ้นเลยนะครับ
นาทีสิบแปดวินาที
นะครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของพ่อเจดจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มาลุ้นโบนัสกันต่อครับกุญแจต่อชีวิตนะครับครอบครัวของพ่อเจดมีสิทธิ์เลือกได้สองดอกในวันนี้
ใครจะออกมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ แม่น้องครับ อีกหนึ่งดอกใครจะเป็นคนเลือกครับ พ่อเจดครับ
เอาล่ะเชิญพ่อกับแม่ครับ กุญแจดอกแรก แม่น้องจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองดอกนะครับคุณผู้ชมครับกุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่า
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ต้น

ออกแล้ว
มาดูโบนัสนะครับว่าหลังตู้ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ขอให้โชคดีนะครับ
เปิดตู้โบนัสหมายเลขสองก่อนนะครับ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ
มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูซิว่าหนึ่งหมื่นอยู่ที่ตู้ไหนเอ่ย
นี่หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่นี่เองนะครับ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ตอนนี้นะฮะครอบครัวของพ่อเจดจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

เงินสองหมื่นเนี่ยถือว่า

เงินสองหมื่นช่วงนี้ถือว่ามีค่ามาก
อะไรต่างๆนานาที่ต้องเข้ามา
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะพ่อนะแม่นะ

คุณผู้ชมครับอย่างที่พ่อเจดบอกว่า

แต่เราไม่รู้ว่าวันตายของเราคือวันไหน
ในเมื่อวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่

และดีใจที่เรายังมีเวลาที่จะทำสิ่งต่าง

สู้เพื่อลูกหลานของตัวเองมาโดยตลอดนะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของพ่อเจดไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อม

ถ้าพร้อมเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับ
ผมขอฝากไว้ด้วยขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่มาร่วมรายการครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่
ของคุณได้ในเกมต่อชีวิตแต่ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวพ่อเจดว่าเขามีวิธีมองบวก
บวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างวันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง ช่วงที่เกิดโควิด
ผมต้องตกงานจากเงินเดือนเกือบสองหมื่นต้องเหลือวันหนึ่งไม่ถึงสองร้อย
ผมเครียดและท้อมาก พอเราคิดอย่างมีสติหันไปมองลูกเมีย
เห็นรอยยิ้มของเขามันเป็นเหมือนสิ่งที่จุดประกายทำให้เรามีพลังใจ
และพร้อมที่จะไปต่อไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหนก็ตาม
ถึงแม้ว่าใครจะดูแคลนว่างานผมไม่มีเกียรติจะต้องรับใช้ใครต่อใคร
แต่ผมกลับมองบวกเพื่อเพิ่มกำลังใจ ผมคิดว่าอาชีพที่ผมทำนั้นสุจริต
ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เลี้ยงดูครอบครัวให้อิ่มได้
ผมก็พร้อมที่จะทำ ถ้ามองย้อนไปวันนั้น
และผมปฏิเสธงานเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็คงจะลำบากกว่า
วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้มารายการเกมต่อชีวิต
อย่างน้อยก็สร้างพลังกายเสริมพลังใจให้มีแรงเดินต่อไปได้
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว เพียงแค่เรามองบวก
บวกพลังใจให้ไปต่อแค่นี้เราก็เดินหน้าต่อไปได้แล้วครับ

ต่อยมวยมานานแล้วครับ ก็ประมาณสักห้าสิบสามไฟต์ได้ครับ
ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะหาเงินให้พ่อให้แม่และให้น้อง
ได้มีกินได้มีใช้ได้อยู่อย่างสุขสบายครับ
ปรุงลาบจำนวนเก้าจานภายในเวลาสามนาที ได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

ได้หรือไม่ได้ครับได้ได้ได้ได้ได้ได้
ย